ว่ามีเพื่อนบ้านที่เป็นทหาร
ปีนรั้วเข้ามาในบ้านที่เป็นพนักงานของไทยรัฐทีวีเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเขาทั้งสามีภรรยาเลย
โดยเฉพาะภรรยาที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กเนี่ย
ถูกทหารนายนี้บีบคอแล้วก็ยกตัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินการทั้งทางวินัยทั้งทางอาญา
ภาพซ้ายมือคือภาพคลิปจากกล้องวงจรปิด
เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือผู้ชายเสื้อสีเหลืองเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
สุดท้ายไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วค่ะ
จ่าสิบโทสาธิตศรีสุขใสอายุสามสิบห้าปี
ทหารประจำสำนักงานเจรทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายเนี่ยสองคนนะคะเป็นสามีภรรยากัน
นายเปี่ยมสุขบุญเรืองอายุสามสิบเก้า
นางสาวอลิสาโชคสินสมบูรณ์อายุสี่สิบสอง
ซึ่งก็เป็นพนักงานของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำสิบเจ็ดกันยายน
แจ้งความไว้ที่สพบางบัวทอง
เมื่อช่วงสายจ่าสิบโทสาธิต
พร้อมด้วยทหารพระธรรมนูลไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ

ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่าง
สุดท้ายเนี่ยทหารพระธรรมนูลใช้ตำแหน่งในการประกันตัวออกไป
ทีมข่าวก็พยายามถามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ว่าทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนั้น
แต่ก็ไม่ยอมตอบคำถามอะไรค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายนะคะตัวคนเจ็บทั้งคู่ค่ะ

ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่มาซื้อบ้าน

ก็อยู่บ้านใกล้กับจ่าสาธิตนะ
ห่างกันเว้นตรงกลางแค่หลังเดียวอะไม่เคยมีปัญหากันเลยจริง
ไม่เคยมีปัญหากันแม้แต่ครั้งเดียว
เพื่อนบ้านคนอื่นเนี่ยยอมรับว่าเคยมีปากเสียงกันบ้าง
แต่มันไม่เคยถึงขั้นรุนแรงในการทำร้ายร่างกายอะไรกัน
เหตุการณ์นี้กลัวไปเลยนะคะไม่กล้ากลับไปอยู่บ้านหลังนี้เลยอะค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะขายไปซื้อบ้านใหม่เลย
อยากจะย้ายที่อยู่ถาวรไปเลยเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายอีก
ส่วนเรื่องนี้ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ สังคมนะฮะในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย เราเราจะให้ทั้งสองร้อยหกสิบหกหลังเนี่ยมาชอบเราเป็นไปไม่ได้ผมเข้าใจบางทีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันมั่งการจอดรถการอะไรหรือการส่งเสียงหรือบีบแตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมถามว่าถ้าสิ่งที่ถูกต้องแล้วอะ
คุณจะใช้สารเตี้ยตัดสินแบบนี้ไม่ได้
ผมเจ็บปางตายดูเมียผมนี่ตัวแค่นี้เอง
เขาบีบคอลอยคุณเป็นทหารคุณทำได้ยังไง
สำหรับผู้ก่อเหตุนะครับผมยืนยันเลยนะครับว่าไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมีเลยครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลย
ไม่เคยมีครับผมไม่เคยไม่มี
ใช่ครับแล้วก็ผมก็มีคลิปนะว่าการบีบแต่หรืออะไรบิดเนี่ย
คือผมขับมอไซค์ไปจอดหน้าบ้านจริงหน้าบ้านผมแล้วผมค่อยบีบ
ไม่ได้บีบหน้าบ้านเขาครับผมกล้ายืนยันได้
ทางตำรวจสพบางบัวทองบอกว่า
เบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
ก็คือแบ่งรับแบ่งสู้รับบางอย่างปฏิเสธบางอย่าง
ก็บอกว่าเป็นคนก่อเหตุเองแต่ที่ก่อเหตุก็เพราะว่าเคยมีปัญหากันมาก่อน
แล้วมันเป็นปัญหาสะสมมานานก็เลยบันดาลโทษะ
เขาบอกแบบนี้นะคะก็ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกในยามวิการ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอดูใบรับรองแพทย์ของตัวผู้เสียหายก่อนนะคะ